อู้หู

สั้นแล้วภาพมันก็ตัดไปนะฮะ

แล้วก็บอกว่าใครเจอกระบาดคันนี้ช่วยตามหน่อยครับ
เหยียบพวกผมหรือใครมีบ่อแสช่วยช่วยกันหน่อย

ตอนนี้มีคนไปกดไลค์เยอะแล้วคนแชร์เยอะมาก

พบกับพนักงานคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้คือ
เป็นพนักงานปั๊มก็บอกว่าตอนเข้ากะกลางคืนตามปกติ
คันนี้ทะเบียนผอพึ่งลอลิงสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ชนบุรี
ขับมาในปั๊มแล้วก็มีเรื่องกันกับคนขี่รถจักรยานยนต์
จอดอยู่ตรงห้องน้ำแล้วจู่เนี่ยก็หันไปมีเรื่องกับลูกค้า
ที่เข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อในปั๊ม
โดยคนขับกระบะได้เอาขวดเหล้าที่กินแล้วปลา
ใส่คนที่อยู่ในปั๊มลักษณะเหมือนคนที่แบบเมามากอะครับ
แล้วก็ขับรถเร่งเครื่องด้วยความเร็วเหมือนจะไล่ชนคนในปั๊มนะฮะเนี่ยครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี้เลยไปฟังเสียงพนักงานนะครับ
เหยียบรถหรือก็จะไล่ตามเหยียบมอไซค์

เลาะกันถึงก็เฟี้ยงขวดเฟี้ยงอะไรแตกหมดเลยอะ
เฟี้ยงขวดไว้ว่าปลาขวดเหล้าอะค่ะพี่
ใช่ไปปลาขวดเหล้าเหมือนกับว่าพยายามที่จะแบบ
กลัวไหม กลัว กลัวมากเลยผู้จัดการก็ยืนอยู่ด้วย

กลัวแบบ ไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคนขับกระบะเขาไป